ระหว่างอาบน้ำก็ไม่มีอะไรนะคะ
จนกำลังจะเดินไปใส่เสื้อผ้า
แอบถ่ายระหว่างผนังกับหลังคาค่ะ
ตอนนั้นเราก็ตกใจช็อกมากแบบ

เราก็ดึงสติรีบไปคว้าโทรศัพท์ตัวเอง

รอไว้ด้วยคลิปเป็นหมด

มันอยู่เมืองรอด

หลังจากไปถึงที่พักเนาะก็ถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ลงไปกินข้าว ก็คือระหว่างกินข้าวอะ ก่อนหน้านี้ก็คือจองที่พักไว้หนึ่งห้องใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่านอนสามคน เราก็เอะใจละ เขาเป็นผู้ชายแล้วนอนกับเราเหรอ นอนห้องเดียวกันเหรอ
ซึ่งตอนนั้นเราก็เดี๋ยวถ่ายให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยคิดแบบในหัวก็คิดตลอดว่าจะทำยังไง
ตอนช่วงลงไปกินข้าวก็คือเห็นในห้องที่พักสตาฟอะก็มีที่นอนอยู่ แล้วก็เออเดี๋ยว กินข้าวอะไรเสร็จอาบน้ำเสร็จค่อยลงมานอนกับพี่ข้างล่าง
พี่สตาฟข้างล่างเพราะเขาเป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ แต่ระหว่างนั่งกินข้าวอะช่างภาพก็มีพฤติกรรมแปลกๆ เขาขอขึ้นไปบนที่พักถึงสองครั้ง ครั้งแรกเขาบอกว่าจะไปเปิดไฟ ซึ่งไฟมันก็เปิดอยู่แล้วหนูก็เอะใจแล้วนะ
ครั้งที่สองเขาบอกจะไปเอารหัส Wi-Fi แต่ก่อนหน้าเนี้ยที่มาก็คือต่างคนต่างก็เล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็คือมีเน็ต ก็คือใช้ Wi-Fi อยู่แล้ว แต่เขากลับจะไปเอารหัส Wi-Fi แล้วก็เอะใจละ
ระหว่างนั้นเขาก็ชวนเราดื่มเบียร์ด้วยค่ะ แต่เราปกติเราไม่ดื่มอยู่แล้ว เราก็ปฏิเสธไป เขาก็ดื่มอยู่กับพี่สาวเรา ตอนนั้นไปกันสามคน ประมาณแค่สามขวด ซึ่งไม่หมดด้วย
ระหว่างพอ นั่งคุยอะไรกันเสร็จประมาณสี่ทุ่ม เราก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน เข้าไปถึงห้องน้ำแล้วก็สำรวจนะคะว่ามีกล้องตั้งอะไรไว้หรือเปล่าก็สำรวจหมดแล้วจนไม่เห็นว่ามีกล้อง เราก็โอเคอาบน้ำ
ระหว่างอาบน้ำก็ไม่มีอะไรนะคะ จนกำลังจะเดินไปใส่เสื้อผ้า ก็เหลือบไปเห็นกล้อง ไอโฟน สิบสี่ Pro แอบถ่ายระหว่างผนังกับหลังคาค่ะ ตอนนั้นเราก็ตกใจช็อกมากแบบ มือไม้มันสั่นไปหมดเลย
เราก็ดึงสติรีบไปคว้าโทรศัพท์ตัวเองแล้วก็ถ่ายวีดีโอเก็บไว้ แล้วเราได้โวยวายได้อะไรตะโกนอะไรไหมคะ ได้ไปถามเขาไหม แล้วเขาไม่โวยวายอะค่ะ ตอน ถามค่ะ แล้วก็รีบแต่งตัวแล้วก็เดินออกไปเลย แล้วก็ถามเขาว่าพี่ถ่ายคลิปเหรอ เขาก็ปฏิเสธ ปฏิเสธทุกอย่างเลย แล้วบอกเราถ่ายคลิปไว้แล้ว เขา ก็ตกใจแล้วก็ยกมือขอโทษ แบบไม่แจ้งความได้ไหม แต่

ไม่ได้แอบถ่ายค่ะเหมือนเขาเซฟมาจากที่ไหน ใช่
แล้วก็แต่คลิปของหนูอะคือ หนูเห็นแค่เป็นคลิปภาพดำๆหลายๆคลิปแต่ว่าไม่เห็นเป็นตัวหนูอะ